หนุ่มกู้ภัยคนนี้เขาอยู่กระบี่เขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกอยู่ที่บ้าน
ก็แขวนเอาไว้แต่ไปเจอแก๊งขโมยนกกรงหัวจุกออกอารวาส
คุณผู้ชมนะยกไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะถึงแม้มันจะไม่ได้แพง
แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจของเขานะอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนที่เป็นหัวขโมยให้ได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายเหมือนจะเป็นวัยรุ่นนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านตอนกลางคืน
ในซอยสิบพี่น้องถนนก๋วยเตี๋ยวเป็ดหมู่แปดตะบนทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
เห็นไหมว่าเขาทำอะไรเหตุการณ์ที่ตีสองนะของเมื่อวานเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว
ใส่หน้ากากอนามัยเดินเข้าไปแล้วนะคนร้ายแอบย่องเข้าไปแล้วก็ไปขโมย
นกกรงหัวจุกซึ่งเขาเลี้ยงไว้ในกรงแล้วก็หลุดเฟรมกล้องไปด้วยนี่
เห็นแล้วว่าเอากรงไปแล้วนะคือเขาแขวนอยู่ที่โรงจอดรถครับ

พร้อมกับกรงของนกกรงหัวจุกนะฮะ
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เกิดแค่เคสนี้เคสเดียว

เหมือนเป็นแก๊งออกไปขโมย

ไปขโมยก่อนหน้านี้ก็มี

ก็โดนขโมยมาเอากรงของนกกรงหัวจุกไป

ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ไปเจอกับอาสาสมัครกู้ภัย
มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
ซึ่งชื่อว่านายธวัชชัยทองมนต์อายุสี่สิบปี
ซึ่งเป็นเจ้าของนกตามภาพวงจรปิดที่โดนขโมยไป

กำลังแต่งตัวออกไปทำงานสังเกตเอ้ยกรงนกหายไปไหนตอนแรกให้ลมพัดหรือเปล่าเนี่ยชะโงกหน้าไปดูก็ไม่เจอก็เลยไปเปิดค่ะ
กล้องวงจรปิดก็เห็นว่าคนร้ายแอบมาขโมยไปก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงโซเชียลเพื่อเตือนภัย
ระวังกันด้วยตอนนี้โจรกำลังระบาดชุกชุม

กระทั่งนกกรงหัวจุกก็เอาไปนะฮะ

แต่ว่ามันก็คือคุณค่าทางใจก็เลี้ยงดูกันมา

เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ โดนขโมยเอาไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า

นะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยลักษณะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากก็
คนแถวกระบีก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ